มาอีกแล้วบ่อน้ำ
บ่อน้ำให้มีฝาปิดยังน่าเป็นห่วงเลย

แต่บ่อนี้ไม่มีแล้วคราวนี้ไม่ใช่เด็ก
เป็นผู้สูงอายุท่านอายุตั้งแปดสิบสองแล้วล่ะครับ
ท่านตกลงไปเสียชีวิตในบ่อครับคุณผู้ชม

เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่บ้านปูนชั้นเดียวนะครับบริเวณหน้าบ้านติดกับห้องนอนเลยนะครับเป็นบ่อน้ำลึกตั้งสิบเมตรน่ะแล้วน้ำในบ่อ
ครึ่งหนึ่งมีห้าเมตรได้นะพบร่างของนางหวดรังแสนท่านอายุแปดสิบสองปี

กู้ภัยต้องมานักประดาน้ำต้องมา

มาถึงเนี่ยก็ใช้เชือกโรยลงไปไปผูกร่างของผู้ตาย

ซึ่งเบื้องต้นไม่เจอร่องรอยการถูกทำร้ายนะครับ
นางลำดวนทรัพย์สกุลท่านอายุหกสิบสองปี
เป็นเจ้าของบ้านและเป็นลูกสาวของผู้เสียชีวิต

เล่าบอกว่าอยู่กับแม่สองคนนะ
เมื่อช่วงเช้าทำกับข้าวเสร็จปั๊บ

แล้วเธอออกไปรับโทรศัพท์ในบ้าน
ไม่นานได้ยินเสียงตู้มวิ่งไปหน้าบ้านก่อนเลยเอา

พอไปหน้าบ้านอ้าวไม่มีรถชน

พอกลับเข้ามาในบ้านคราวนี้

ทำไมแม่ไม่อยู่ในห้องเดินรอบบ้านก็ไม่เจอ
เอกใจขึ้นมาแล้วเอกใจบ่อน้ำหรือเปล่า

ก้มลงไปเห็นกิ่งไม้หักลงไปแล้ว
เห็นในบ่อน้ำทำไมมันมีฟองอากาศปุ๋งอยู่

ไม่ทันจริงฮะ คาดว่านางหวดเนี่ยน่าจะออกมาล้างมือ
แล้วเกิดอาจจะหัวทิ่มหรือพลัดตกลงไปในบ่อครับ
มีฝาเถอะครับหรือทำยังไงก็ได้ให้ปากบ่อ
มันแคบที่สุดคนตกไปไม่ได้ไม่ว่าเด็กหรือคนชะลาครับ
โอ้โหนี่นี่สิบเมตรนะ

ถ้าลงไปต่อให้คนแข็งแรงเนี่ยก็ต้องเอามือยันเอาไว้

ตกลงมาอย่างเดียวเลยอะมันสูงด้วยนะคะ
นี่ลึกสิบเมตรนะมีน้ำอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งคือห้าเมตร